ท่านผู้ชมครับที่ปฐุมธานีนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะฮะอายุสี่สิบสี่ปีเขาก็ชอบเมาแล้วก็ไปหาเรื่องคนอื่น
ญาติพี่น้องก็ไม่เว้นก็เลยถูกอานะยิงจนเสียชีวิตนะครับ แต่ไม่น่าเชื่อว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นแฝดน้อง
เขามีแฝดพี่เป็นพี่ชาย พี่ชายเขาเนี่ยเมื่อสิบปีที่แล้ว ถูกลุงยิงเสียชีวิต
ด้วยเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เหมือนกันเลยค่ะผ่านมาสิบปีเนี่ยตัวคนนี้ที่เขาเป็นน้องฝาแฝดเนี่ย
โดนอีก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านพักหลังหนึ่งนะครับ ที่ซอยกระแชงห้าตะบน
ในห้องนอนด้านหน้าติดแม่น้ำมีนายสุรศักดิ์บัวหลวงหรือว่าในหนึ่ง
อายุสี่สิบสี่ปีนอนเสียชีวิตอยู่ที่ข้างเตียงนอนนะฮะ
นายสุรศักดิ์ถูกยิงด้วยปืนจุดสามแปดสี่นัดนะฮะ
เข้าที่ข้อมือขวาที่ต้นคอนะต้นคอนี่กระสุนฝังใน
มีต้นขาซ้ายอีกหนึ่งนัด แล้วก็หน้าอกขวาอีกหนึ่งนัด
หน้าอกขวานี่ก็กระสุนฝังในเหมือนกันนะฮะส่วนคนก่อเหตุมือปืนเนี่ย
คือนายสุทัศน์บัวหลวงนะฮะนามสกุลเดียวกันเลย
นะครับเขาเป็นอาหลานกัน นายสุทัศน์บัวหลวงอายุหกสิบแปดปี
เป็นอาของผู้ตายเป็นอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตะมนต์กระแชง
นะครับก็พื้นที่นี่แหละ อาศัยอยู่บ้านหลังเดียวกันนะฮะ
คนนี้ฮะไม่ได้หนีไปไหนนะครับยืนรอมอบตัวกับตำรวจพร้อมกับปืนที่ใช้ก่อเหตุ
แล้วกระสุนที่ยังเหลืออยู่ในรังเพลิงอีกสองนัด
ยิงหลานไปสี่นัดนี่ฮะตายคาห้องเลยนะครับ
เดี๋ยวไปฟังนะครับว่าญาติอีกคนนึงนะ
เขาก็เป็นอาของผู้ตายเหมือนกันแต่เป็นอีกคนนึงนะฮะ
เขาได้ยินเสียงทั้งคู่ทะเลาะกันก่อนจะเกิดเหตุยิงกันตาย
สำหรับบ้านหลังเกิดเหตุนะครับอยู่ด้วยกันสี่คน
ในบ้านก็มีสี่ห้องนอนนะฮะผู้ตายกับนายสุทัศน์นะฮะที่เป็นมือปืนเนี่ย
อยู่กันคนละห้องเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ครับ
เมื่อช่วงกลางดึกคืนที่ผ่านมาตอนที่ทุกคนนอนหลับกันอยู่นะครับ
ผู้ตายกลับเข้ามาที่บ้านแล้วก็มามีปากเสียงกับนายสุทัศน์ที่เป็นอาแบบเสียงดังลั่นเลยตรงกลางบ้าน
เสียงก็เงียบหายไป ญาติญาติบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องปกติ
เพราะทุกครั้งที่นายสุรศักดิ์เมากลับมาที่บ้าน
จะไปหาเรื่องทะเลาะกับนายสุทัศน์ที่เป็นอาแบบนี้อยู่ตลอด
กระทั่งตอนเช้าทั้งคู่ทะเลาะกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ
คราวนี้เป็นการทะเลาะที่หน้าห้องของผู้ตาย
แต่ครั้งนี้มันรุนแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมานะครับ
เพราะนายสุทัศน์ โมโหถึงขั้นชักปืนยิงใส่หลานสี่นัด

จากการสอบสวนนะครับทำให้ทราบว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายมีอาชีพขับรถบรรทุก
แล้วก็เปลี่ยนมาขี่วินจักรยานยนต์รับจ้างแถวบ้าน
เป็นคนชอบดื่มเหล้าเวลาเมาก็จะพานหาเรื่องคนในบ้านเออะโวยวาย
ทุกคนก็ต่างเอือมระอานะฮะครั้งนี้ก็คาดว่านายสุทัศน์ที่เป็นอาคงทนไม่ไหวนะครับ
นายสุทัศน์ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วทีนี้มันก็ไปซ้ำรอยกับเมื่อสิบปีก่อน
เพราะผู้ตายคือนายสุรศักดิ์เนี่ยเขามีฝาแฝด
นายสุรศักดิ์เขาเป็นแฝดน้อง
เมื่อสิบปีที่แล้วแฝดพี่ของเขา ซึ่งญาติญาติบอกว่าก็ลักษณะเหมือนนิสัยเหมือนแฝดน้องนี่แหละ
เมาเมาแล้วก็เอะอะโวยวายหาเรื่อง
ปีก่อนแฝดพี่ของนายสุรศักดิ์นะเมาแล้วก็ไปหาเรื่องลุง
ลุงแท้ ถือมีดบุกเข้าไปในบ้านลุงที่อยู่ติดกันจะไปแทงเขา
ลุงเขายิงสวนยิงสวนใส่เข้ามานะฮะก็เลยเสียชีวิต

ผ่านมาสิบปีแฝดน้องโดนเหมือนกันเลย